คุณเจมส์เรืองศักดิ์นะคะแล้วก็ครูก้อย
คู่นี้เขาก็หวานเวอร์เลยนะคะ
แล้วก็ปลายเดือนมีนาคมนี้
จะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แบบสมบูรณ์เต็มตัวแล้วนะคะ
จะได้เจอเบบีตัวน้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ

แถมเปลี่ยนแพลนด้วยนะตอนแรกว่าจะผ่าคลอด
แต่ตอนนี้อยากจะรับรู้รสชาติของความเป็นแม่จริง
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคลอดแบบธรรมชาตินะคะ

ต้องทั้งคู่ก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
ความรู้สึกเป็นไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ

ตรงที่แบบเพิ่งทราบว่าคุณหมอบอกว่าให้คลอดเองได้
เพราะตอนแรกเข้าใจว่าจะต้องผ่าคลอดใช่
ตอนนี้ครูก้อยก็จากเดิมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยออกกำลังกาย
กะว่าไปถึงแล้วแบบว่าผ่าออก
ตอนนี้เริ่มออกกำลังกายในน้ำเริ่มมีการแบบทำโยคะในน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็คิดว่าวันที่เขาคลอดเนี่ยเขาก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้ครับ
จริงแล้วก้อยกับพี่เจมส์ค่อนข้างวิทยาศาสตร์มาก

คิดว่า พร้อมที่สุดวันไหนเขาพร้อมแม่พร้อมลูกพร้อมก็คือวันนั้น
ดีจังเลยดูเป็นแบบว่าธรรมชาติคุณพ่อคุณแม่ธรรมชาตินะคะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องแบบเป็นห่วงคุณก้อยนิดนึงนะคะ

นี่ดิฉันมีตัวอย่างคุณชมพู่อริยาไง
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องอยู่ในการควบคุมของผู้เชี่ยวชาญจริง